คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปคุณพีรวัตรนี่แหละ
เล่าสมันเลยสำหรับคลิปที่ปรากฏในโลกโซเทียลนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเขาก็ไปออกกำลังกายไปฟิตเนส
ไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีห้องข้างโผล่มือยื่นออกมา
แล้วก็สัญลักษณ์มันก็ไม่น่าจะใช่ขอทิชชู่
มันก็ไม่น่าจะใช่การขอความช่วยเหลืออะไรทำท่าแบบนี้ค่ะ
คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของคลิปนะ
คือเจ้าของคลิปเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นในแบบ
แต่เขาขอไม่เปิดเผยชื่อว่าเขาเป็นใครนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเดินเข้าห้องน้ำห้างดังเลยล่ะ
แล้วก็มีผู้ชายเดินตามมาสองคนเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ปรากฏว่าเขาก็เข้าห้องน้ำตามปกติห้องข้าง
เคาะก่อนจ้ะคุณพิรวัตรก่อนที่จะเอามือโผล่มา

เคาะส่งสัญญาณก่อนแล้วก็โผล่มือออกมา
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคือลักษณะแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลย
ก็เป็นลักษณะของชายรักชายคนรักเพศเดียวกัน
เขาส่งสัญญาณเรื่องของการขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อะไรแบบนี้คือเจ้าของคลิปเขาพูดเอง
ว่าเขาก็รู้กันแหละในหมู่ของคนรักเพศเดียวกันนะนะ
แต่ในโลกโซเชียลก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
สร้างยอดไลค์หรือเปล่า สร้างกระแสหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เจ้าของคลิปบอกเปล่าเลย

คือไม่ได้เจอครั้งแรกด้วยไงเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของคลิปกันหน่อยนะคะ

แต่ว่ามันเป็นทางที่ใกล้ๆทางจอดรถของผมพอดีอะ ผมก็เลยไปเข้า ปรากฏว่าระหว่างที่ผมไปถ่ายหนังอยู่อะครับ ครับ
ก็เหมือนกับมีมือ แต่ว่า
แต่พอดีว่าเขาก็เหมือนกับตอนแรกเขาก็เคาะ
เคาะผนังห้องน้ำครับ เคาะ ครับ
แต่ว่าเอามือมาแบบอย่างในคลิปอะฮะ
ครับ เหมือนกับจะมาเชิญชวนเรา
อะไรพวกนี้ฮะ ก็เลยแบบว่า คือตอนแรกก็คือกะว่าจะออกไปหาแม่บ้าน

ก็เลยแบบว่าหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายก่อน

กะว่าจะเอาไอ้หลักฐานนี้ไปบอกแม่บ้าน

นี่แหละค่ะ

สร้างกระแสคือเรียกยอดไลค์หรือเปล่า
ทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลหรือเปล่า

คือเขามักจะเจอแบบนี้อยู่บ่อย

ไม่อยากจะไปเที่ยวห้างหรูใจกลางเมืองอีกแล้ว

คือเขาบอกว่าห้างหรูใจกลางเมืองเนี่ย

มันมีคนไป มีเพศสัมพันธ์กันอยู่บ่อยครั้ง

ไม่ได้สนใจอะไรก็คือก็ปล่อยไป
แล้วก็เป็นแบบนี้จนมันเหมือนกับกลายเป็นเรื่องปกติ
เขาก็เลยโพสต์เพราะว่าอยากจะเตือนภัย เดี๋ยวนี้ใครๆคิดว่าโอ้ห้องน้ำผู้หญิงน่ากลัวนะโดนแอบถ่ายโดนอะไรห้องน้ำชายก็น่ากลัวไม่แพ้กันน่ะ มันต้อง ระวัง คือ ใช่มันจะ มันจะถึงตัวอยู่แล้วครับ เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆคือมือเนี่ยเอื้อมถึงขั้นเกือบมาแตะ ที่ปลายรองเท้าเลยอะ
นิดเดียวอะถ้าถ้าลากขามาได้คงจะ ดึงออกมาแล้วมั้งน่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ นะคะก็เป็นคำชี้แจงจากเจ้าของคลิปนะคะ เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหอืม